นี่สิบสี่ใช่ไหม อันนี้ก็อันนี้ก็สิบสี่ สิบสี่ค่ะ คนตายอะ เหมือนกันเหรอคะ
นนทบุรีนะทางผู้ปกครองของเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนหนึ่งถูกแทงจนเสียชีวิตเหมือนกัน
คดีไม่คืบนะฮะวันนี้ก็เลยเนี่ยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดต่างเนี่ย
มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน นะบอกถูกวัยรุ่นเป็นสิบคนรุมฟันรุมแทงอะ
นี่จนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับไปแจ้งความแล้วนะครับคดีไม่คืบนะฮะ
คือญาติเขาบอกว่ากล้องวงจรปิดก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจับคนร้ายไม่ได้เนี่ย
เขาจะไม่เผาศพของลูกหลานเขานี่กล้องวงจรปิดนะครับวันเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
กันยายน ช่วงตีหนึ่งกว่านะฮะ จะเห็นกลุ่มคนก่อเหตุมาสักยี่สิบคนขี่จักรยานยนต์มา
แล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาสกับกลุ่มของ ผู้ตายนะฮะ
แล้วก็มีการยกพวกตีกันอย่างชุลมุนนะฮะ คือในกล้องวงจรปิดมันจะไม่เห็น
ช่วงที่เขาฟันเขาแทงกันนะครับเพราะว่าจะมีหลังคาบ้าน
หลังหนึ่งที่จะบังตรงนั้นอยู่นะครับ
พอก่อเหตุเสร็จกลุ่มคนก่อเหตุแก๊งนี้ก็ขี่จักรยานยนต์หลบ
หนีไปอย่างรวดเร็วนะชาวบ้านแถวนั้นก็พยายามช่วยเหลือกันนะฮะ
แจ้งเหตุกัน เพื่อให้มาช่วยเด็กชายวัยสิบสี่ปี ที่ถูกฟันถูกแทง

รถกู้ภัยมาแล้วแผลหนักเนี่ยคือถูกมีดฟันเข้าไทยทอยหนึ่งแผล

แล้วน้องก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับเด็กชายอายุสิบสี่ปีเท่านั้น
สมมุติชื่อน้องเอก็แล้วกัน ตอนที่มาที่เกิดเหตุก็โอ้โหนี่ตอนนั้นก็ไม่ไหวแล้ว
นะครับเป็นหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองนนทบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
กลางดึกคืนวันที่สองกันยายนนะฮะแต่คดีมันไม่คืบนะครับผ่าน
มาหลายวัน คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปที่วัดเทว
สุนทรนะครับที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของเด็กชายวัยสิบสี่ปี ได้
คุยกับคุณพ่อของน้องนะครับ คุณพ่อบอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้น คือก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อก็เคยถามลูกว่าจะไปอยู่
บ้านใหม่ด้วยกันไหมที่โคราชนะแต่ลูกไม่ไปบอกจะขออยู่กับปู่
กับย่าที่นนทบุรี ซึ่งคุณพ่อเชื่อว่าถ้าเกิดพาลูกไปด้วยเนี่ย ก็
คงจะไม่มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น ส่วนปู่นะครับคุณปู่บอก
ว่าก่อนหน้านี้สองสามวันเนี่ยหลังจากที่หลานชายเสียชีวิตพยายาม
ไปตามความคืบหน้าทางคดีที่โรงพัก แต่คดีไม่คืบเลยนะฮะก็
เลยต้องร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน จะไม่เผาศพ
หลานจนกว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้
ประมาณอาทิตย์ ที่ก่อนเกิดเหตุย้อนหลังครับก็ผมก็ยังชวน
เขาไปเลยไปอยู่ต่างจังหวัดใช่ถ้าไปก็คงไม่เกิดเรื่องอะไร
อย่างเงี้ยครับใช่แต่เขาบอกว่าเขาจะช่วยปู่กับย่าขายของ
เหตุการณ์เนี่ยมันรุนแรงมากมันอุกฉกรรจ์มากใช่ไหม แล้วก็
มันเกิดเนี่ยมันก็ไม่ไกลโรงพักเท่าไหร่ ใช่ไหมแล้วบอกยัง
จับตัวคนร้ายไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ ครับผมก็กังวลใจแล้วก็
กลัว ญาติญาติเขาเนี่ย เขาก็กลัวไม่ได้รับความยุติธรรม
คุณจ๋า แจ่ม ศรีก็ เลยไปที่ส พเมือง นนทบุรีนะ ฮะ เพื่อจะไปถาม เหตุการณ์ เนี่ยมันรุนแรงมากมันอุกฉกรรจ์มาก ใช่ไหม
ความคืบหน้าทางคดีให้กับครอบครัวของน้องเอเขาโอ้โหถูกลุม
ฟันเป็นสิบยี่สิบคนอะรุมอะค่ะนี่นะฮะพันธมตเอกจตุรนอนุรักษ์
บัณฑิตนะครับภูมิกับการสพเมืองนนทบุรีนะครับ ภูมิกับบอก
ว่าคดีนี้ตำรวจเนี่ยไม่ได้ล่าช้านะฮะเหตุการณ์เกิด
ขึ้นคืนวันที่สองกันยายน ก็ออกสืบสวน จนรู้ตัวกลุ่ม ค่ะ
นั้นเนี่ยตามกล้องวงจรปิดเนี่ย มียี่สิบกว่าคน นะฮะ
แต่คนที่ลงมือแทงน้องเอจนเสียชีวิตจริงเนี่ยมีอยู่สามคน

และเป็นเยาวชนชายอายุสิบห้าปีทั้งนั้น
อายุยังน้อยกันอยู่เลย
รู้ตัวหมดแล้ว ผู้ปกครองพามามอบตัวหมดแล้วด้วย

โดยเยาวชนชายที่ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่ามีเรื่องชกต่อยกับน้องที่เสียชีวิต
ก่อนจะใช้มีดเนี่ยรุมฟันเขา แล้วก็ขี่รถหลบหนีไป
ถามว่าปมเหตุมันเกิดจากอะไรนอกจากชกต่อย
คนก่อเหตุบอกว่าส่วนหนึ่งก็เป็นการแก้แค้นด้วย
อ้างว่าเคยถูกกลุ่มของคนคนตายทำร้ายร่างกายมาก่อน
พอมาเจอกันเมื่อคืนวันนั้นก็เลยเอาคืน
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ

อายุเท่านั้นก็นอนหลับอยู่บ้านตีหนึ่งตีสองอะ
ใช่ค่ะ แม่ยังต้องคอยห่มผ้าให้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวถีบผ้าห่ม เดี๋ยวเป็นหวัด ดูสินี่
ออกไปกลางค่ำกลางคืนแล้วสุดท้ายก็มีคนตายนะฮะ
เราได้คุยกับพ่อของเยาวชนชายคนหนึ่งที่เป็นคนก่อเหตุนะฮะ
คือเขาก็ยอมรับผิดแทนลูกชายนะ อยากจะขอโทษไปยังครอบครัวของน้องที่เสียชีวิต
หลังเกิดเหตุลูกกลับมาที่บ้านไม่ได้บอกอะไรเลย
ไม่ได้บอกเลยว่าไปทำอะไรยังไงมาถึงขั้นแบบไปแทงไปฟันคนตาย
ตำรวจมาจับลูกที่บ้านนั่นแหละพ่อถึงเพิ่งรู้เรื่อง
พ่อบอกว่าจริงแล้วลูกชายพ่อเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับใครนะอรัชพร

เป็นเด็กขยันเป็นเด็กดี ช่วยพ่อขายของที่ตลาด
เชื่อว่ามาเสียคนเพราะไปเข้าแก๊งนี้ไปเจอเพื่อนผิดนี่แหละ
ทำให้พฤติกรรมเนี่ยเปลี่ยนไป
อันนี้ผมไม่ทราบเลยผมว่าเขาไม่ได้ปีปากอะไรบอกผมเลยอะ
ว่าเขาไปฟันมาไปแทงมาอะไรอย่างนี้
ผมก็เพิ่งมารู้จากตำรวจรู้จากดูจากกล้อง
ผมก็คือก็ยอมทุกอย่างแหละ
เพราะว่าลูกผมผิดไปแล้วนะ

นี่ฮะแต่ว่าลูกพ่อก็เป็นหนึ่งในสามที่ไปแทงไปฟันเขาเลยนะ

ท่านผู้ชมครับเบื้องต้นพนักงานสอบสวนบอกว่า
เอาเด็กทั้งสามก็ได้ตัวแล้วนะ
เดี๋ยวจะแจ้งไปยังญาติของผู้ตายนะครับ

ต้องรอให้สหวิชาชีพ
มาร่วมสอบปากคำด้วยนะครับ
เพราะว่ายังเป็นเยาวชนนะฮะเดี๋ยวจะส่งสารเยาวชนวันพรุ่งนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอยืนยันว่าคดีเนี่ยคืบหน้านะ
ตำรวจก็ไม่ได้นิ่งเฉยอันนี้สพมนนทบุรีเขาบอกมานะ